นักการเมืองคนไหนที่ไปร่วมซื้อบริการทางเพศ
จากเด็กเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปี
ตำรวจเขาออกหมายจับแล้วคุณผู้ชม ค่ะ
ดูข่าวนี้ให้จบเผื่อว่าจะได้รู้ชื่อของเขาครับ
จากกรณีวันจันทร์ที่ผ่านมา สิบเอ็ด กันยายนครับครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง

พร้อมด้วยชายอายุสามสิบเจ็ดปี
พาลูกสาววัยสิบห้าปีไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นพนักงานรีสอร์ทในอำเภอบ้านหมอ
แล้วก็เป็นภรรยากับแม่ของผู้เสียหายด้วยนะ
หลังจากมีการพาผู้เสียหายเนี่ย
ไปค้าบริการทางเพศให้กับผู้ชายหลายคนเลย
ในรีสอร์ทแห่งนี้นานกว่าหนึ่งปีแล้ว
โอ้โห โดนค้าบริการทางเพศตั้งแต่อายุ สิบสาม สิบสี่ ปี
แล้วผู้ซื้อบริการมีอยู่หกคน
เป็นผู้ชายหลากหลายฐานะหลากหลายอาชีพ
เมื่อวานนี้ครับผู้บังคับการตำรวจภูทร
ยื่นสารขออนุมัติหมายจับ ชายห้าคนครับ
ชายห้าคนมีใครบ้างหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลในจังหวัดสระบุรี
เป็นผู้รับเหมาในจังหวัดลบบุรี
เป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาจังหวัดหนึ่ง
โอ้โหอดีตผอสำนักพุทธด้วยนะ
แล้วสี่เป็นเซลแมนอยู่ที่นครปฐม
และห้านี่แหละครับนักการเมืองระดับประเทศ
สังกัดพักการเมืองใหญ่ในรัฐบาลชุดปัจจุบันด้วย
แต่ส่วนตัวของเขาเองเนี่ยนักการเมืองคนนี้ลงสนามแต่แพ้เลือกตั้งนะ
เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ก็แพ้ ผู้ต้องหาที่หนึ่งถึงสี่จับกุมได้หมดแล้วครับ ที่ผมบอกไง
เหลืออยู่คนเดียว นักการเมืองนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
ซึ่งติดต่อขอเข้าเจรจามอบตัวแล้วครับ
แต่คืนที่ผ่านมาอ้าวติดต่อไม่ได้แล้วนะ
และคืนที่ผ่านมาตำรวจก็สอบสวนชายอายุหกสิบสองปี
อดีตผอสำนักพุทธจังหวัดหนึ่งอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งอะ ครับ
เบื้องต้นเจ้าตัว สีหน้าสีหน้าสีตาเนี่ยเคร่งเครียดเลย
เขายอมรับนะว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ
แต่ยังให้การปฏิเสธครับในข้อกล่าวหา
ส่วนแม่ของเด็กผู้เสียหาย
แม่ยอมรับว่าจัดหาหญิงบริการให้กับลูกค้ามา
พักที่รีสอร์ทราคา หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาท
ผู้หญิงเหล่านี้ ในนั้นเนี่ยก็มีลูกสาวเธอด้วยนะ

เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีสามข้อหาครับคือ

เป็นธุระจัดหาค้าประเวณีและค้ามนุษย์

หลังแม่เด็กอ้างว่าจัดหาหญิงมาให้ลูกค้ามาเปิดห้องพักที่เนี่ย

พบว่ามีส่วนรู้เห็นที่พนักงานเป็นธุระจัดหา ค้าประเวณีหรือไม่
ถ้าเกี่ยวข้องก็ต้องโดนดำเนินคดีด้วยครับ

เนื่องจากว่าหนึ่งในห้าผู้ต้องหาที่ซื้อบริการเนี่ยถูกใจ
ถูกใจเด็กที่มาถูกค้าประเวณีถูกค้าบริการทางเพศ
ถูกใจและอยากเลี้ยงดูไงพี่เบิร์ต
ถึงขั้นไปขอกับแม่ผู้เสียหาย ค่ะ
แล้วผู้เสียหายต้องหนีออกมาจากบ้าน
ก่อนจะก่อนแม่มาตามหาลูกและขู่คนให้ที่พักกับลูกว่าจะดำเนินคดีพรากผู้เยาว์
ครูทราบเรื่องแล้วก็ประสานพ่อเด็กไปแจ้งความครับ